ใส่ไม่ได้ เอาหนึ่งสองสาม ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ โอเค
นี่ใครก็เขียนเรื่องนี้นะเห็นไหมฝนตกฝนตกหนักเรื่องของ
เมื่อเช้านี้ที่เราพูดกันไปว่าโอเคล่ะภาคเหนือเนี่ยนะฮะฝนน้ำฝนอาจจะลดลงแต่สิบแปดถึงยี่
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เราไล่ก็คือแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อีสานตอนบน
จังหวัดที่อยู่รุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะมีการที่แบบว่า
ต้องระวังใน เรื่อง น้ำ ในระดับแม่น้ำโขงพี่คิดดูว่า สองวันเมตรอะเพิ่ม
ใช่ตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นขึ้นทุกวันแล้วขึ้นเร็ว
ดีฮะแต่มันจะท่วมแล้ว ตอนนี้ มันท่วมแน่แต่ก็ท่วมใช่ไหมใช่ของแม่น้ำโขงเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำเยอะมากเนี่ยถึงถ้าถึง สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตรนี่ก็ต้องระวังมันถึงจุดเสี่ยง
ใกล้ที่จะล้นตลิ่งนะคะทางจังหวัดหนองคายเองก็สั่งติดตามแบบใกล้ชิดเลยก็คือถ้าถึงจุดวิกฤตจริงๆเขาก็เตรียมที่จะปิดท่อระบายน้ำกันไม่ให้แม่น้ำโขงเนี่ย
เข้าไปท่วมในตัวเมืองนะคะส่วนทางภาคเหนือที่เราคุยไปเนี่ยถามว่าเป็นผลดีไหม
ก็เป็นผลดีในบางส่วนกับเขื่อนสิริกิติ์ค่ะมีอานิสงส์ได้ไปในเรื่องของการกักเก็บน้ำ

ปริมาณฝนเหมือนเห็นตลอดเวลาแต่ตกหลังเขื่อนไม่ได้ตกเหนือเขื่อนเลย
ล่าสุดนี้หลังจากที่มีน้ำเนี่ย
น้ำมีพายุเข้ามาทำให้ฝนตกทางภาคเหนือมากขึ้นเนี่ย
เขื่อนศิริกิจเองก็มีปริมาณกักเก็บน้ำที่สูงมากขึ้น
ก็คือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นแหละ
แต่ก็ยังขอให้ประชาชนระมัดระวังในเรื่องของการใช้น้ำอุปโภคบริโภค
เพราะเรายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ต่อไป
ปริมาณน้ำจะยังไงเกิดใช้กันไปแบบฟุ่มเฟือยไม่ประหยัด

คุณกำลังจะบอกว่าในขณะที่เรากำลังรายงานข่าว
ฝนตกน้ำท่วมเรายังมีโอกาสที่จะขาดแคลนน้ำอีกเหรอฮะ
ก็เป็นไปได้สิเพราะขนาดต้นปีครึ่งปีที่ผ่านมา

แต่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนที่มันมีพายุเข้ามาฝนตกจริง
แต่หลังจากนี้ต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไง แปลกนะจริง
คือบางทีเนี่ยพอไอ้บทที่ไม่มีก็ไม่มีเลย ไม่มีเลย

ไปดูเขาบอกตอนนี้ พม่าพ ทำยังไง

แต่บางพื้นที่แต่ก็คือน้ำเขาจะลงเร็วพอสมควรเพราะ
ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางเหมือนบ้านเรา

เพราะฉะนั้นชาวภาคอีสานรุ่มแม่น้ำโขง

แล้วก็จังหวัดแพร่

หนูแบบอ่าเขาเรียกว่าที่ตั้งดีค่ะอยู่ที่สูงแบบ

อยู่ลำปางแล้วที่เขาไปปลูกป่ากันล่ะ

ว้ายเอ้าอีกอันหนึ่ง

นี้หลายหลายรอบแล้ววันนี้ จริงเหรอ จริงเห็นใน

ทำไมเรื่องอะไร อืม คือคนไทยวันนี้ ทั้งข่าวออนไลน์แล้วก็ข่าวในหนังสือพิมพ์
คุณดูนะฮะหน้าเก้าของไทยรัฐวันนี้น้องช่วยถือหน่อย
แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่ในวัยทำงาน กลับรู้สึกว่าสุขภาพตนเองเนี่ยไม่ดีเท่ากับ ห้า ปีก่อน
แต่ห้าปีก่อนเธอเหมือนจะตายเนอะเธอดีขึ้น แล้วแต่คน แข็งแรงขึ้น

ตอนวันดีคืนดีเอ๊ะทำไมตัวเองวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนแบบ
คือเหมือนทำไมปวดตัวไปหมดอะไรอย่างนี้

คือเราคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวเองว่า

เพราะว่าเรากลัวที่จะชั่งน้ำหนักเขาถึงบอกว่าคนที่ออกกำลังกายบางทีบอกไม่ มันดีดขึ้นตามอายุ

อะไรอย่างนี้ นี่หนูไปชั่งน้ำหนักหนูน้ำหนักไม่ลงเลยนะ
แต่มันอย่าให้ขึ้นถูกต้องไหม
ของผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะหนักกว่าคุณมดดำอีก อืม
แต่พี่หนุ่มสูงไงหนูเตี้ย โอ้โหตัวอย่างนี้เก้าสิบสี่นะผม
ไอ้อ้วนร้อยเมียเนาะเธอเขาเรียกกัน ไอ้อ้วนร้อยเมีย จริง ทำไม แล้วก็ฉันซอเจ็ดเรียกว่ายังไงนะ
ตุ๊ดตะหน่อยเนาะ ของกูไอ้ตุ๊ดตะหน่อย ใช่คุณตุ๊ดตะหน่อยผมก็ไอ้อ้วนร้อยเมีย ไอ้ตุ๊ดตะหน่อย ไม่แล้วทำยังไงให้ลด

นั้นนะ เป็นพิธีกรสายหื่นแล้ว หนุ่มอังอัง เออหนุ่ม ไม่แต่ว่าผมว่าผมว่าคุมอาหารด้วย คุมอาหาร เออหนุ่มอังอัง ตอนนี้คุมอาหารด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ออกกำลัง

วัยเจ็ดสิบวัยทำงานเนี่ยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยสุขภาพเขาบอกไม่ดีเท่ากับเมื่อห้าปีก่อนโดยเฉพาะเรื่องน้ำหนัก
บางคนเนี่ยเขาบอกว่ากิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างคนเราเนี่ย มันเริ่มจากการกิน อืม

คนไทยวัยทำงานรู้ดีว่าสามารถทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีกว่าเดิม
หรือลดน้ำหนักได้ตามที่ต้องการแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
บางคนบอกไว้ก่อนไว้ก่อนสักพรุ่งนี้ก่อน
เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการกินรับประทานขนาดทำกิจกรรมอื่นรับประทานของเคี้ยวที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
เขาบอกอีกหนึ่งปัญหาที่คุกคามชีวิตคนไทยคือการใช้อินเตอร์เน็ต
แล้วเกี่ยวกับทำให้อ้วน
ถูกไม่ใช่เรื่องงานมากเกินไปนะพี่
คนไทยเฉลี่ยใช้เวลาท่องโลกออนไลน์มากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อวัน

ยายแองจี้หล่อนท่องโลกออนไลน์วันละกี่ชั่วโมง

คุณกล้องใช้อินเตอร์เน็ตวันละกี่ชั่วโมง
อุ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ก้องแค่ทั้งวัน ทั้งวันทั้งวัน เพราะพี่ก้องต้อง ตอนนี้ก็ต้องทั้งวัน นี่ทั้งวัน

เพราะพี่ก้องต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลทั้งหมด

เขาบอกว่าต่อให้คุณออกกำลังกายให้ตาย

วันไหนที่เราแบบอดหลับอดนอนนะ

เขาบอกโดยแต่ละวันเนี่ยให้หลับให้ได้นะฮะ

ฟังแล้วก็อยากจะบอกตัวเอง หกจุดสามกี่ชั่วโมงคะไหนว่าสิ

โอ้โห เราคิดว่าห้าชั่วโมงพอใช่ไหมนี่คือคำตอบของพวกเราถูกต้องไหม
แต่จริงแล้วเนี่ยขอให้คุณจำไว้เลยว่า
ในต่อวันเนี่ยคุณจะต้องหลับให้ได้ หกจุดสาม ชั่วโมงต่อคืน

คุณจะต้องถ้าสมมุติจะทำให้สุขภาพดีขึ้น
ให้เมตาบอลิซึมหรือทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ต้องแปดชั่วโมง
พออีกสักนิดเกือบแปดเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
คนไทยถือว่าหลับน้อยเป็นอันดับสองของภูมิภาคนะฮะ
รวมถึงต่ำสุดในกลุ่มประเทศที่สำรวจ สิบห้า ประเทศ
ประเทศไทยต่ำสุดว่ะ อืม อืมครับ
เอ้ามาข่าวต่อไปนะครับ
ก็พยายามหลับนอนให้มากขึ้น
แต่ถ้าสมมุติมันนอนกลางวันอะไรบวกกันได้ไหม
ไม่ได้ จริงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงกลางคืน

ไม่นอนแล้วหนูกินหรือเปล่า เป็นไปได้

หนูไม่กินเย็นนะคะ ไม่กินข้าว แต่หนูกินดึก

วันนี้ต้องบอกว่านักกีฬายกน้ำหนักของไทย
ก็กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อย

คนพูดถึงเขามากตั้งแต่เมื่อวานนี้
ฮิโรกิโอกิตะ ฮิโรกิเขาทำอะไร
ค้ำจากประเทศญี่ปุ่นตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกหลังจากมีคลิปการแข่งขันกรีธา

มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ

ปรากฏว่านี่เลยฮะในหนุ่มเนี่ยนะครับ
ฮิโรกิโอกิตะวัยยี่สิบแปดปีนะครับ

เกิดกระโดดพลาดจัดระเบียบร่างกาย

จัดระเบียบร่างกาย มันค้ำไงมันก็ต้องค้ำไง มันต้องค้ำอยู่แล้ว คือยังไง

แล้วคือจัดระบบระเบียบช้างน้อยเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่

คือพอค้ำต่อไปปุ๊บเนี่ยต้องกระโดดข้าม

โอกีตะเนี่ยนะฮะต้องกระโดดได้สูงถึงห้าเมตรสามสิบเซน

แต่พอกระโดดไปปุ๊บระหว่างทิ้งตัวเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหน้าขาไปสัมผัสกับไอ้เจ้าไม้ไม้ที่เขาเขาขั้นไว้ไง

กำลังจะลงแล้วนี่
ไปเจอไม้ค้ำอีกอีกอันหนึ่ง

ล่ะ หรือไม้ตกหรือไม้ตก ไม่ผ่านได้อันดับที่เท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบเอ็ด เพราะช้างน้อยไปฟาด กับไอ้คานเนี้ย จากทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้โห คือจริงๆจริงๆเขา

ได้อันดับที่เท่าไหร่ ก็น่าจะมีสิทธิ์เข้าไปลุ้น คือรอบแรกเขาติดถูกไหมแต่รอบสองเขาเขา ข้าม ทำไมไม่ให้ เขากระโดดใหม่ล่ะ เพราะว่าถ้า
เรียกความสูงที่ที่เดิมถ้าเกิดทำไม่ได้ต้องทำจนผ่าน คือคือโดดไปเนี่ยนึก
ไหมฮะคือไม้ค้ำอย่างเงี้ยก็ต้องโดดไปปุ๊บเนี่ยมันต้องผ่านหมดต้องข้ามให้หมดเลยแต่เนี้ยตัวเตอข้ามไปหมดแล้วมีไอ้เจ้านั่นน่ะมันไม่รักดี ไม่รู้จัดระเบียบยังไง เหรอ มันติด
จะงอยนิดนึง เออมันมันไปเกี่ยวไง
นี่แต่มีนักกีฬาอีกคนนึงที่แบบว่าเขาบอกว่าแค่วันเดียวนะ
มีคนติดตามเพิ่มอีกเป็นล้าน

คนนี้เลยเขาเป็นนักยิมบาซิลค่ะ

คือตอนนี้ในโลกโซเชียลต้อง แชร์ กันแบบรัวๆเลยค่ะ เป็นแบบเบอร์เจ้าภาพเบอร์เจ้า ภาพ โอ้ได้สักทีแล้วก็ไม่ลืมเลยเนาะ คุณหันไปดูดิ คุณดู ดิ ได้แล้วแม่ หล่

ใช่เพราะทุกคนดูสิ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนิดนึงก็แล้วกัน
บอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ค่ะ
เกิดวันที่ สิบแปด กันยา สองห้าสามหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบห้า สัญชาติบราซิล

ไม่แล้วเขาเป็นลูกครึ่งบราซิลญี่ปุ่นจริงค่ะ
หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าเขาอยู่ในครอบครัวนักกีฬาทั้งหมด

สนับสนุนให้ลูกเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ

มาค้นพบว่าตัวเองชอบยิมนาสติกตั้งแต่สิบขวบ
ปัจจุบันนี้เล่นยิมนาสติกมายาวเลย
จากคนนี้หลายคนก็ไปจับตามองนักกีฬาคนอื่นอีก
มีแบบหล่อกระชากแบบใจสาวกันเพียบเลย
หนึ่งคนเลยคือลูคาดาโตะค่ะ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำจากประเทศอิตาลี
ลองไปชมหน้าของเขาต้อง ต้องให้มดดำ
บอกว่าคนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นถึงนายแบบด้วยนะคะ

แล้วก็มีอาเทอร์นอรี่

ต่อไปชื่ออเล็กซ์ลันกิรีค่ะ
คนนี้เป็นนักวอเล็กบอลชายหาดจากอิตาลีเหมือนกัน

คนนี้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำจากประเทศฝรั่งเศส

ว่ายน้ำจีนชื่อว่านิงซีเทาค่ะ
คนนี้ก็หุ่นดีคนนี้มานานแล้วนะ

นี่คนนี้เป็นนักกีฬาของฝรั่งเศสว่ายน้ำ

เกาหลีใต้ นี่ นี่

หิวไหมเห็นแล้วหิวไหม ชอบคนจีนเมื่อกี้ ชอบจีน น่ารักไหม
คนนี้ชื่อลีเดฮุนแล้วก็มีมาจากเกาหลีใต้อีกคนนึงเป็นนักกีฬาแบตมินตันก็หล่อนะคะลียงเด
ไหนไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยเทควันโดวอลเลย์บอลว่ายน้ำอะไรประเภทเนี้ย

สาวก็นอกจากชมกีฬากันไปแล้วก็ดูบรรดาหนุ่มด้วยนะคะ

เอาช่วงหน้านะครับ

เขาบอกว่าเป็นเศรษฐีพันล้านเหมือนกัน เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อ๋อเหรอ อ๋อทำจิวเวลรี่ อ่า

โดย เรสโตเรียเอ็กซ์เพรส เปลี่ยนสีผมขาว

ทำไมคุณอยากเจอเสียงเขาเหรอ

คราบพลัก กลับมากับทำไม คุณอยากเจอเสียงเขาเหรอ เขาอ่านข่าวกีฬา อยากเจออยากเจอ
อยู่ข้างล่างไง ข้างล่างนี่อยู่ไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ เสียงหล่อมาก

ไหมอยากรู้เรื่องมากเลยคุณฟลุ๊กเนี่ยยังไง

เขาเป็นใครจากไหนหลายคนก็ไปดูประวัติเข้ามาว่า
คนนี้หรือเปล่าที่จะมาเป็นแฟนอ้ำพัชราภา
จนเป็นที่คาดว่าตอนนี้คุณไอ้อ้ำเนี่ยโสด
แล้วก็แบบจะหาแฟนใหม่แล้วบางคนก็มีบางกระแสบอกกลับไปคืนดีกับตอส
ตอสแฟนเก่าแต่ที่จริงคุณไอ้อ้ำก็เป็นแฟนกันอยู่
เนาะเขาเป็นเพื่อนกันอยู่อะเนาะกับตอส

คือล่าสุดเนี่ยมีคนแอบไปเห็นว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยไปดูหนังรอบดึกกับหนุ่มคนนั้นโดย

พาวิลเลียนครีเอชั่นจำ
กัดเฮ้ยบริษัทนี้ดังมากนะเจมส์พาวิเลียน ใช่
แล้วก็เป็นบริษัทที่ส่งออกอัญมณีชื่อดัง

ฟลุ๊กเนี่ยเรียนจบมัธยมที่สวนกุหลาบ
แล้วก็ไปต่อด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็จบมาปุ๊บก็มาสารต่อธุรกิจ ของ ครอบครัว ทำธุรกิจของ ครอบครัวเขาอื

เมื่อก่อนนางเป็นแฟนกับนั่นเหรอคุณนกคุณเล็ก

อ๋อน้องเล็ก
อ๋อนี่ไง เฮ้ยกับน้องเล็กเขาเลิกแล้วเหรอ อ๋อเหรอไม่รู้นะเนี่ยอ๋อ

เขาก็มาเล่นอยู่แล้ว เห็นไหม

ไม่ใช่สิ อีบ้า

เกาหลีคนนั้นเฮเลนเป็นคนเอาเข้ามาก่อนใช่ไหม อ๋อเหรอ

สิ ยิงเลย เขาเป็นเพื่อนเฮเลนใน

ไฟไม่ถึงไฟไม่ถึง

ไม่ถึงไฟไม่ถึง อะไรยังไงนะ

ไม่ใช่คือยังไงนะเกาหลีนั้นมายังไงนะ

อะไรนี่พูดถึงพิษวาสพูดถึงคุณนุ่นดีกว่า
คุณนุ่นวรนุษย์ต้องบอกตอนนี้รักหวานฉ่ำมาก
ก็จะเตรียมบินไปเชียร์สามีคุณตอสปิติแข่งรถที่ประเทศจีนด้วยนะคะ
หลายคนก็บอกว่ายังไงบ้างนะ
ช่วงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีช่วงเวลาที่จะต้องไปประเทศจีน
ไปดูคุณตอสแข่งรถที่เซี่ยงไฮ

ก็มีแฟนคลับจีนน่าจะไปคอยต้อนรับ

ให้ไปออกงานคู่กับคุณป้องบ้างไหมเล่นละครกันเนี่ย
เขาบอกว่าก็ไม่มีนะคะถ้ามีก็จ้างได้
เพราะว่าพี่ป้องเนี่ยเขาดังมากนุ่นก็ไม่ได้ดัง
ก็แล้วแต่โอกาสถ้ามีติดต่อมาก็ยินดีที่จะไปอะไรแบบนี้
มีคนไปถามคุณนุ่นเรื่องของทายาท
คุณนุ่นบอกว่ายังจะมีถามอีกเหรอคะ

นุ่นมองวันนี้ทำทุกอย่างให้ดีดีกว่า

เห็นบอกว่าถามเรื่องละคร
ค่าตัวละครเขาถามว่าเจ้าเวหาเนี่ยเป็นยังไงทำไมไม่
ทำไมไม่ไปถามผู้บริหารคุณนุ่นถามนะคะ

เมื่อละครมันเลื่อนถ่ายทำออกไปในคิวเราจะได้หรือเปล่า

ก็จะมีแค่แซมนิดหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้น
มีคนก็บอกว่าเนี่ยทางนั้นเขาขอคิวเรามาอยู่ไหม
เพราะว่าไม่ได้ถ่ายอีกสองเรื่อง
ก็คือหมายถึงสองเรื่องนี้ยังไม่ได้ถ่ายของมาไหม
เขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้ถ่ายก็ยังไม่ได้มีการขอคิวคุณนุ่นอะไรมานะคะ
กลัวเขาจะยุบโปรเจกต์หรือเปล่ามีคนถามเลย
เขาบอกอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะซึ่งนุ่นตอบไม่ได้
แล้วเรื่องค่าตัวล่ะเราได้ครบไหม
เพราะก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ออกมาถามคุณนุ่นเลย

จริงนุ่นเองทำงานกับทางทรูกับพี่นัทกับพี่อ้ำเนี่ย
ปี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็รักทุกคนนะคะ
คุณนายนุ่นได้แล้ว อ้ำเอาเงินส่วนตัวให้ถามฉันสิ ถามเมียตัวจริงนี่ เพราะว่าเมียพี่นุ่นเขาได้ของเขาปกติเขาได้หมด เออ นี่ นั่งอยู่ตรงนี้ เอาให้ไปก่อนเลย

อยู่ไง เอาอ้ำออกอ้ำออกให้ไปก่อน เอาเงินส่วนตัวนั่นแหละออกไปก่อน คือตัวเมนอะ ก็ต้องให้ไปก่อน ก็ต้อง ไม่ได้นะคะพี่มด เมียตัวปลอมไปแถลงข่าวร้านตลับได้ครับเพราะร้านตลับสำคัญนะคะ คอนเสิร์ตนั้นสำคัญนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคมา บอยประ เป็นแบบนั้นแหละ

ข่าวนะครับว่าปาดหน้าเค้กนักแสดงคนอื่น บอกว่าเหมือนกับประมาณว่าไปรับงานแล้วก็ลดค่าตัวดำราคาค่าตัวลงมาเพื่อที่จะตัดหน้าคนอื่น ทำไมคะ
ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีโฆษณาประมาณสิบตัวเลยนะ

ของบอยเหรอ คุณบอยก็บอกว่า
จริงก็ไม่ได้นับนะก็น่าจะประมาณนั้น

ถ้าเขาอยากให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ยินดี
ถามว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเยอะกว่าพระเอกรุ่นน้องหรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่หรอกนะ
ทุกคนที่มีงานเป็นของตัวเองมีงานเท่ากันนั่นแหละแตกต่างกันออกไป
ใครเป็นตัวไหนผมว่ามันคืออยู่ที่สื่อที่ซื้อมากกว่า

ในจำนวนพรีเซนเตอร์เท่าๆกันเนี่ยนะครับแต่คนอาจจะเห็นตัวนี้ตัวนั้นมากกว่า
นะครับสำหรับผมเองเนี่ยเขาเสียเงินจ้าง
เพื่อให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ทำทุกอย่างเพื่อโปรโมทสินค้า

เลสของเขาก็อยู่ประมาณอะไรอย่างนี้อยู่แล้วว่าอย่างนั้น

ใช่คือบอยเขาน่ารักนะ บอยเป็นคนน่ารักมาก

เหมือนกับไปปั่นกันเองอะปั่นข่าวจริง
แต่เดี๋ยวนี้มันมีดาราบางคนที่พอสืบทราบมานะคะ

คือประมาณว่าถ้าเกิดจ้างฉันสองล้านฉันรับนะ
แต่ก็ได้ในราคาสองล้านฉันไม่ไปออกงานอีเวนต์

ฉันขอแค่ถ่ายแค่ผ้าพอจบ
ออกสักเชียงใหม่กับทางหาดใหญ่นะ แต่ไม่ไปภาคนั้น แต่ถ้าเกิดอย่างคุณบอยเนี่ยจ้างไซต์

หนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามแบบเหมือนแบบมีน้ำใจ
ให้กับผู้จ้างผู้จ้างเขาจะรักไงแล้วเขาก็ปาก
ต่อปากว่าอ๋อคนนี้เป็นบอยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เขาก็จ้างไง หนุ่มไม่มีไง ติดกับหนุ่มเนาะ ถ้าพี่หนุ่มมีสักงานหนึ่งทำเต็มที่นะ จ้างตลอด อะไร ที่เกี่ยวกับเห็ดสักอย่างหนูดูอยู่ ลิ้นจือมิน พี่ลงนี่ลงให้เขาตลอดหรือเปล่า ลิ้นจือมินนี่โหเป็นหลายคนหลายเป็นร้อยหลายร้อยล้านนะ จริง เธอคิดดูว่าตอนนี้โฆษณา เออ
ที่ใช้เงินเยอะที่สุดอะ ไม่ใช่ เธอคิดว่าโฆษณาที่ใช้เงินเยอะที่สุดอะก็คือกระทะที่วูดดี้โฆ ก็คือตัวนี้เหรอ กระทะ
ณาใช้เงินโฆษณาเยอะที่สุด
คิดดูเองแล้วกัน อย่างนั้นเลย จิบซันโวหน่อย เออแล้วนี่เมากันเยอะ น้องลองหน่อยนี่น้องกินเสร็จแล้วน้องจะไปออกกำลังกายเพิ่มอีกได้ใช่ไหม ชนหน่อย ปิดเบรกเลยค่ะ นี่ ตาม กินเพิ่มแล้วไปออกกำลังกาย

ตามใครคะ แล้วตามจัสติน ตามจัสตินบีเบอร์อยู่ เป็นบุคคลที่แบบว่ามีอิทธิพลที่สุด
ถึงไม่มีทุกอย่างเอาช่วงหน้าช่วงหน้าสักครู่เดียวคุณผู้ชม

โชว์ช้างน้อย สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน

ต้องเรียกได้ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้มาก
ว่าเขาจะจับหยิบจับอะไรแม้กระทั่งรองเท้าที่พวกคุณใส่กัน

หรืออาจจะเป็นหลักแสนด้วย เป็นหลักแสนด้วยซ้ำไป

นี่นะ ฮะคือ รองเท้าที่เขาใส่ปั๊บเนี่ยคนต้องตาม คนจะต้องตามมัน

โอ้โห แล้วคุณคิดดูว่ามูลค่ามันซื้อบ้านทีพี่ไม่เห็นเหรอ อืม

จากเด็กที่แบบว่า อัดคลิปตัวเองเนี่ยนะฮะลงใน ยูทูบ อัดคลิป

แล้วหลังจากนั้นก็มีค่ายเพลงเนี่ยติดต่อมา
แล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหแบบจุดกันไม่อยู่อะ

ล้างเรียบเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนที่ตามน่าเสียดายกัน

เราคิดเป็นเงินไทยนะเราคิดเป็นเงินไทยแค่แบบว่า
คนตามคนละบาทเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท

คือมันเรื่องไงคือโกรธที่คนมาคอมเมนต์ ของโลกนะ

กลายเป็นประเด็นร้อนฉาขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็ซึ่งเรื่องนี้แม้กระทั่งแฟนเก่าของเขานะฮะ
เพราะภาพคู่พวกนี้เป็นสิ่งที่พิเศษระหว่างคนสองคน
อย่าโกรธแฟนคลับเพราะแฟนคลับเนี่ยรักคุณ
มันคือพระเจ้าอะ

เขาก็ต้องมีสิทธิ์อะไรใน พื้นที่ส่วนตัวของเขาอะคุณมดดำ

ไอ้เด็กคนนี้มันคือพระเจ้าเป็นคนที่กลุ่มโลก

เหมือนคุณเลยนะ นี่เขาก็นี่เขาก็อันนี้อันนี้กับแฟนเขา
อันนี้แฟนใหม่ก็คือเป็นภาพเซตนี้ออกมา

คนบางคนใช้เขาเพื่อให้ตัวเองมีพื้นที่ในหน้าสื่อ

คนเจ้าชู้คนหนึ่งที่นอกใจคนอื่นหลายครั้ง
กลับไปโยนความผิดให้กับคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ยอมให้อภัย

พร้อมกับลงท้ายด้วยข้อความที่แบบว่า
เขาภาพโพสต์ภาพหมด สามพันแปดร้อย โพสต์ลบ ยังไงวะ
เออมันลบแอค มันคงนั่งลบไปเรื่อยๆอะ
ไม่ดิไม่แต่ว่าเขาจะไปลบไอ้คนตามได้ยังไงอะ เออ เออทำไม ลบ account ทิ้งเลย
ลบให้เขาทิ้งเลยแต่ว่าถ้าลบให้เขาทิ้งมันจะไม่มีอย่างนี้อยู่นะ
มันก็ไปหมดเลยนะ เออมันไม่เคยเห็นว่ามันทำแบบนี้ได้เลยนะ
ไม่ใช่ดิคือถ้าลบแอคเคาน์ปุ๊บเนี่ย
เวลาคน search มันก็จะเป็นแบบนี้ จะเจออย่างนี้เหรอใช่เหรอ
เหมือนตอนนั้นที่พี่เจนนี่ปิดไปนั้นคือ ตอนตอนตอนแตงโมปิดอะ เออ
มันยังอยู่นะแต่มันเหมือนแค่ว่าแบบคนอื่นเขาก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่นี่คือมันหายไปเหมือนแบบ ถ้าเกิดบางทีเราเข้าสมมติคนที่บล็อกเราหรือเราไม่ได้ตามเขาก็จะเป็นแบบนี้
เอามานั่งขายคอลลาเจนขายยาลดความอ้วนดีกว่าเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดล้าน มากกว่า จริงๆเอามานั่งขายยาลดความอ้วนขายคอลลาเจนดีกว่าเจ็ดสิบเจ็ดล้านคน คน ม ฝรั่งเขาใช้
กิจอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์หรือศูนย์การค้า อ๋อเหรอที่เป็นชื่อว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนคุณไอแอนเขาลงอยู่ ผมจำชื่อไม่ได้เขาไม่ได้บอกไว้ เขาก็ทำกับอสังหาอย่างนี้ เขาจะมีแบบว่าพวก เออเป็น
มีคนเข้าพักหรือยังนักข่าวถามนะฮะก็มีค่ะเป็น
แต่จะเป็นเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่โตอะไร
นะฮะเป็นการทำอสังหาริมทรัพย์ครั้งแรกของเราเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงแล้วบอกว่าเป็นของคุณเอ
ตายพี่หนุ่มมันไม่ได้เล็กนะ
ใช่แอนเพลสนะครับ คุณไอแอนนี่ก็แน่นอนเนอะ
ก็บอกเป็นของคุณเอคุณเอเป็นคนลงทุน
ส่วนแอนเนี่ยก็ลงด้วยนิดหน่อย
แต่ว่าจะเข้าไปเป็นคนที่แบบดูแลอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาบอกว่าร้านที่ว่านี่มีอะไรบ้างนะครับ
ก็บอกว่ามีสปามีนวดหน้าสปาตัวมีร้านกาแฟ

ร้านเกมร้านหมอฟันร้านไอติมร้านขนมร้านทำเล็บ

เยอะเลยเพราะตอนนี้ก็ไปตาม ไปหาเรื่องเสียกับอ้ำพัชราภา

นี่ข่าวน้องกรีนน้องกรีนน้องกรีนอัศดาพร
เขาบอกโต้เกาเหลากับมะนาวนอกจอ
แล้วก็ย้ำสถานะกับคุณแพทริกก็ยังเป็นแค่เพื่อน
เขาบอกน้องกรีนเนี่ยเป็นแบบมีโต้เกาเหลากับคุณมะนาวสอนสิน
จอนะคะหลังจากร่วมงานในเรื่องของขมิ้นกับปูน
ยืนยันว่าสนิทแล้วก็รักอีกฝ่ายเหมือนน้องสาวนะคะ
ค่เพื่อนนะคะทราบว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมางานเดียวกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จริงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจีบ

ยังมีข่าวกันว่าคุณพ่อกรีนไม่ชอบเคลลี่ตอนนั้นน่ะ
นั่งรวยเนาะ อันนี้ที่เป็นข่าว

ก็เป็นทายาทโรงแรมเลเนซองอะนะคะ

นั่นไกลเลิกใช่ไหม คนละคนละโรงแรมใช่ไหม

คือคุณกรีนเล่นเป็นบทที่คุณจอยจอยศิริรักษ์เคยเล่นใช่ไหมครับ คน